ติดตามข่าวกันต่อยาวเลยนะครับในข่าวเช้าไทยรัฐนะครับคุณผู้ชม
คือเมื่อวานเนี่ยมันมีในโซเชียลเนอะมีข่าวมาว่าเนี้ยนะ
เพราะว่าไปแสดงคิวบูแล้วก็พัดตกตึกมานะแล้วก็มีคนแชร์ข่าวกันเยอะแยะมากมาย
แต่คนก็ตกใจเอ๊ะจริงหรือเปล่านะนักข่าวก็เลยตามไปที่บ้านคุณจา

ทีมข่าวเดินไปที่บ้านของคุณจาเดินทางไปที่บ้านเอราวันนะฮะ
อำเภอพนมดงรักที่สุรินก็เป็นบ้านแม่แล้วก็พี่สาวของคุณจา
แม่กับพี่สาวยืนยันว่าจายังไม่ตายคุณจายังมีชีวิตอยู่
แล้วก็เอาคลิปของคุณจาให้ดูด้วย
ไปดูว่าคุณจาเขาพูดยังไงตัวจริงตัวเป็นเลยนะครับ
ว่ามีข่าวการตายของจาพนมสิ้นแล้วนะครับ
แต่ตอนนี้ก็เจ้าตัวนะครับขอยืนยันครับว่ายังมีชีวิตอยู่ครับ

แล้วก็ให้กับแฟนดูอีกนะฮะอีกหลายเรื่องนะครับที่อยากทำนะครับผม
ขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับผม
เดี๋ยวมาดูกันฝึกซ้อมกันนะครับ มามาเฮ้ยพร้อมแล้ว หลังการหน้า เฮ้ย นี่โชว์ความฟิตให้ดูนะครับบอกว่า
เฮ้ยพร้อมแล้วหลักกาหน้า